ต้องเปิดใจคนนี้เลยน้องลี่เป็นไงบ้างคะเมื่อวาน
บอกเลยว่าสำหรับพี่ฟรอยเนาะโอ้โหงานเข้าส่งท้ายปลายปีเลยนะคะ
บอกว่าโดนดารามอมยาอย่างนี้นะคะเป็นประเด็นดังเลยที่หลายคนอยากจะรู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วมันจบยังไงนะคะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าอักษรย่อหนุ่มฟอร์นะคะก็ไปโดนที่พี่ฟรอยนัทพงศ์นั่นเองค่ะ
ยื่นขนมเยลลี่ที่ผสมกัญชาให้ทานว่าอย่างนั้นเถอะ
รอยก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเลยเข้าพบตำรวจแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวขอชี้แจงถึงเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นนะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเขาบริสุทธิ์ใจแล้วเขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใดเลย
แต่บอกเลยว่าตอนนี้กระทบกับงานหนักมากไปฟังพี่ฟรอยเลยค่ะ
กินข้าวคนเดียวจริงครับแล้วก็บังเอิญเจอนะครับ
มเลยครับไม่มีเลยครับผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำแล้วผมก็ไม่ได้และขนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีด้วยซ้ำ ไม่ครับก็ก็เป็นเรื่องของ ยังดำเนินคดีกับน้อง

ก็ตำรวจก็ให้ความร่วมมือตำรวจ